พนักงานมาสายดีเด่นขอมอบรางวัลโล่ประกาศนะครับ
มีเวลาเป็นของตัวเองแล้วนะ
เราคาดว่าปีใหม่นี้น่าจะมีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ

ทำงานสองวันลาป่วยสามวันค่ะ บริษัทก็เลยอยากประกาศกิตติคุณนะฮะ
ด้วยยาหากไม่ ขาดยาขาดน้ำใดดีบริษัทจะหามาต้มสู่กินนะครับ
ด้วยความห่วงใยสุขภาพพนักงานนะคะ

มีเวลาเป็นของตัวเองแล้วนะเราคาดว่าปีใหม่นี้น่าจะ
ดีค่ะทำงานสองวันลาป่วยสามวันค่ะ
ส่งบุญกุศลให้กับญาติโยมทุกท่านที่มาในงาน
ในครั้งนี้ เหมือนแบบปีนี้ตั้งใจจะจัดงานปีใหม่เป็นธีมของงานบุญ
บุญอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับบุญใช่ไหมคะ แต่เราก็มีให้โบนัสพนักงาน
ให้ของขวัญต่างๆกับพนักงาน แต่ปีนี้เรามีพิเศษขึ้นมานะคะ
เราคุยกับพนักงานไปแล้วตั้งแต่ต้นปีแล้วว่า
ปีนี้ใครมาสายมากที่สุด ใครลามากที่สุด เดี๋ยวจะมีรางวัลมอบให้
ซึ่งก็ครบปี แล้ว เรา ก็ได้ ผู้ที่ชนะมาสองคนค่ะ ก็คือก็เขาเขา พยายาม พยายาม
ลาป่วยมากที่สุดแล้วก็มาสายมากที่สุด
กับสองปีนะคะ ก็มีการหยอกล้อกันอย่างเงี้ยเป็นกันเองอยู่แล้วอยู่
ทำมาขำๆเพื่อเอาไว้ล้อเลียนเพราะปกติพวกเราก็ล้อเลียนกันอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะปีนี้ใครมาสายสุดวะปีนี้ใครลาเยอะสุดวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็เอาเอามาล้อเลียนกันเฉยๆแบบให้มันขำๆ
ให้มันเป็นแบบ feel สนุกสนุกเพราะว่าทุกคนตั้งใจทำงานกันอยู่แล้วค่ะ
จริงๆไออยากจะบอกว่าพนักงานทุกคนนะคะมีส่วนสำคัญที่ทำให้บริษัทขับเคลื่อนไปได้
บริษัทจะขาด พนักงานไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ คือ ทุกคนอะอยากให้รักพนักงาน อืมเอาให้ เล็กอีกเหรอ
เหมือนพี่เหมือนน้องคอยดูแลกันคอยช่วยเหลือเห็นใจเขาเห็นใจเรา
อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวดูแลกันอะไรอย่างงี้มากกว่าเนอะแม่ให้ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะ
นักงานต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วคือเราควรจะดูแลเขาเหมือนเป็น
ญาติพี่น้องเรา เพราะว่าเขามาช่วยงานเรา เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา
ประสบความสำเร็จ ไม่มีพวก เขา ก็ไม่มีเราใน วันนี้เพราะฉะนั้นก็อยากจะ ห้อง เป็น พี เอ็น จี แล้วมันโดดแค่
บอกว่าพนักงานอะทุกคนอะสำคัญมากๆค่ะ ปีหน้าต้องรอติดตาม
นะคะ เพราะว่าบริษัทเขามีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วค่ะ ถ้าบอกก่อนมันจะไม่เซอร์ไพรส์ค่ะ